คุณผู้ชมคะมีกรณีขโมยรถจักรยานยนต์ที่จอดไว้เนี่ยก็บ่อยเหมือนกัน
นี่ก็มีอีกแล้วนะคะคราวนี้เนี่ยเรามีภาพจากกล้องวงจรปิดเป็นคนร้ายสองคน
ขโมยรถจักรยานยนต์ของนักศึกษาเขาจอดไว้ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏนะคะ
คือเขาจอดไว้หน้าหอพักของเขาเขาเป็น นักศึกษาที่นี่อืม
แล้วก็ที่เป็นข่าวใหญ่เพราะว่ารถจักรยานยนต์คันนี้เนี่ยเป็นลักษณะเหมือนรถบิ๊กไบค์รถแต่งอะค่ะ
คือมันเป็นแสนเลยไง มันแพง มันแพงค่ะ
เนี่ยค่ะเราก็มีภาพเป็นภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะ
คนร้ายเข้าไปลักรถจักรยานยนต์ ราคาเป็นแสนเลยเพราะเขาแต่งมานะคะ
นายวรายุทธนาคนวลนักศึกษาชั้นปีที่หนึ่งเอกพัฒนาชุมชนมหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานี
เขาจอดไว้หน้าหอพักใกล้กับมหาวิทยาลัยนี่แหละค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้น สิบเก้า มกราคม
กล้องวงจรปิดจับภาพเป็นผู้ชายหนึ่งคน
ที่จอดอยู่หน้าหอพักพยายามอยู่นานแต่ก็ไขกุญแจออกไม่ได้
ก็เลยเปลี่ยนไปที่รถของผู้เสียหายเพราะมีขนาดเล็กกว่าขโมยง่ายกว่าขึ้นไปนั่งคล่อมบนรถเลยค่ะ
แล้วก็มีผู้ชายอีกคนเนี่ยวิ่งเข้าไปช่วย
เขาใช้วิธีการถีบตรงบริเวณคอรถนะคะ
ถีบแรงพอสมควรแล้วก็เนี่ยเอารถออกไปได้

เขาใช้วิธีถีบเลยคราวนี้คือถีบแรง
หลังเกิดเหตุก็นำภาพจากกล้องวงจรปิดภาพนี้แหละค่ะ
ไปแจ้งความไว้แล้วที่สพขุนทะเลอำเภอเมืองสุราธานี
แต่ปัญหาก็คือคดีมันไม่คืบหน้าเลย

เป็นการเตือนภัยสำหรับเจ้าของรถ
แล้วคนร้ายคือใช้เวลาไม่นานก็สามารถเอารถออกไปได้นะคะ
ตอนนี้ก็เลยฝากผ่านสื่อเรานี่แหละค่ะ

เพราะว่าไม่อยากจะให้ใครต้องตกเป็นเหยื่อแบบนี้อีก